ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของเงินบริจาคกันหน่อยนะครับ

มีน้องสองคนยังเด็กอยู่เลย ใช่ครับ
คนนึง สิบหก คนนึงนะคะที่มีการไปปลอมแปลงเลขบัญชี
ที่คุณบินเขาเปิดไว้รับบริจาคเงินสำหรับช่วยเหลือน้ำท่วม

จนคุณบินต้องโทรไปคุยกับเด็กทั้งสองคนด้วยตัวเอง เคลียร์เองเลย

ทีนี้เนี่ยเราได้ไปพูดคุยกันกับคุณป้า
ของเด็กหญิงเบสเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่
เขาบอกว่าเป็นตัวตั้งตัวตีในการปลอมเลขบัญชงบัญชีเลยนะ

เป็นคุณป้าของเด็กหญิงเบสวัยสิบสี่ปีค่ะ
นางเรนูทองบุตรบอกว่าป้าไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากหรอก
เพราะว่าหลานสาวเนี่ยไปอยู่บ้านแฟนที่ตำบลหนองแขมอำเภอโคกสำโรง
นานจะกลับมาเยี่ยมป้าสักที
ล่าสุดมาเมื่อวันอังคารที่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมานี่แหละ
ถามว่าไอ้เรื่องปลอมเลขบัญชีรับบริจาคอะไรป้าไม่รู้เรื่องเลย
แต่ยังไงก็ตามป้าขอโทษผู้บริจาคเงินทุกคนด้วยนะ
แล้วก็อยากที่จะให้สังคมให้อภัยกับหลานป้าหน่อย
หลานป้ายังเด็กอายุแค่สิบสี่ปีทำไปโดยไม่ยั้งคิด
ทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
เพราะว่าพอปลอมแปลงเลขบัญชีแล้วเนี่ยมันก็มีเงินโอนเข้ามาจริงสามสี่พันบาท

พรุ่งนี้มีหมายเรียกที่ทั้งสองคนต้องมาเข้ามาให้การนะคะ
ป้าแกก็เป็นห่วงหลานสาวอะนะ

พ่อของลูกพี่ลูกน้องเด็กหญิงเบสคือนางสาวทรายวัยสิบหกปีเจ้าของเลขบัญชีธนาคาร
พ่อบอกเลยนะคะว่าไม่พอใจเบสมาก
เพราะว่าเบสแอบนำบัญชีของลูกสาวก็คือน้องซาย
ที่เปิดไว้เมื่อสี่เดือนที่แล้วเพื่อรับเงินค่าคลอดบุตร

พ่อบอกว่าซายไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้ไม่เห็นกับการปลอมเลขบัญชีรับเงินบริจาคครั้งนี้ด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายแล้วกัน
คือมันกลายเป็นประเด็นนะครับเพราะว่าคนที่คุยกับพี่บินคือซาย
และทรายเป็นคนยอมรับที่พี่บินถามว่าทำจริงหรือเปล่า
ซายก็เงียบไปสักพักหนึ่งแล้วซายก็บอกจริงค่ะ
แต่ทีนี้ซายออกมาเปิดต่อสื่อนะบอกว่าจริงหนูไม่ได้เป็นคนทำเลย

เบสเป็นคนทำทั้งหมดแต่หนูยอมรับผิดแทน

แต่ทีนี้ซายกับเบสตอนนี้ก็ต้องว่ากันไปเพราะเป็นญาติกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ
แล้วก็เบสเองก็บอกว่าเงินในบัญชีเนี่ยก็โอนมาจริงเป็นหมื่นเลยนะ
แต่ว่าทำอะไรไม่ได้เพราะธนาคารอายัดไว้
แต่ที่เบสเบิกเงินมาสองพันมันเป็นเงินของเธอเอง
อันนี้ก็ต้องว่ากันไปพิสูจน์กันไป ใช่ครับ ก็ต้องไปพิสูจน์ ตามเส้นทางการเงิน